ข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งในวันนี้เลยนะคะกับความประมาทเลินเล่อแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา

ถูกค่ะขับรถไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเล่นไลน์นี่แหละสุดท้าย
จริงแล้วคือมันผิดกฎหมายเต็มอยู่แล้วค่ะ
ระหว่างขับรถไม่ควรที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะ

เพราะดีว่าไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสนะคะ

บริเวณจุดกลับรถกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดถนนเทพรัฐ

ช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ในพื้นที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ

นายสุภวัฒน์อัคราสาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทะเบียนกไก่จจานสามหนึ่งเก้ากาฬสินธุ์
ขับรถเสียหลักพุ่งชนรถเก๋งอีกสามคัน

ที่จอดรอกลับรถอยู่เลนขวาสุดนะคะ
พังเสียหายกันไปเรียบเลยนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีผู้บาดเจ็บ

ด้วยความที่ถนนบางนาตราดเนี่ย
รถวิ่งสัญจรไปมาคึกคักมาก

เป็นทางยาวหลายกิโลเมตรเลยล่ะค่ะ

ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถมุ่งหน้ากลับบ้าน

ก็ก้มหน้าก้มตาเล่นไลน์ไปด้วย

ไม่ทราบว่าเป็นจุดกลับรถ

แต่ว่ามันกระชั้นชิดแล้วไง

ก็เลยไปเฉียวชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลย
อย่างที่บอกไปงานนี้ไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บ
นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่

อาจจะก้มนานไปหน่อยนะหมดแต่ตอบไลน์อยู่นะ
พอเงยมาปุ๊บตู้มเลยชนเลยนะครับ